ใครที่ทานข้าวทานปลาต้องโกหรือว่าทานอะไรก็แล้วแต่นะคะ

ต้องนำเสนอข่าวจริงว่าเรื่องแบบนี้
มันยังมีอยู่ในสังคมไทยต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
หมอปลาขมคอคว่ำโอ่งน้ำอมฤตพระบิดาล่องหนไร้เงา
นี่ขนาดหมอปลาที่ว่าเจออะไรประหลาดมาทั่วประเทศเนี่ย ยังขมคอ ค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่รัฐธินี้อีกรอบหนึ่ง
ไปที่สำนักของรัฐธินี้อีกรอบหนึ่งที่ชัยภูมินะคะ
คว่ำโอ่งเลยมือปราบสัมภเวษี
บอกว่าเจอสีนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันนะคะ
เพราะน้ำหมักเอ้ยน้ำหมักหมมสิ
น้ำหมักหมมมันดำประมาณนี้
คุณผู้ชมดูนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ของหมอปลาคว่ำโอ่งค่ะ
ในโอ่งนี้มีอะไรบ้างคะ โอ้โห โอ้โห คุณหักนะระวังคุณหักนะ คำเสาปูนมัน

น้ำอมฤตกระเด็นเลยอะ โอ้ยตัวใหม่ด้วย ระวังไหมครับต่อปูนนะ น้ำอมฤต ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังเทน้ำอมฤต แตกเลย

ตอนนี้นะคะให้
ชัดๆเลยนะคะ มี
โอ้โหนักข่าวร้องกรี๊ดเลยนะคะ
ไม่กรี๊ดได้ยังไงกระเด็นมาหาเลย

โอ้โหแล้วน้ำสีดำแบบนี้

พวกแกพระจะลงโทษอย่างหนักใครกรี

นี้น่าจะประชดประชันเสียดสีกันนะฮะ

ให้ทีมงานเทน้ำอมริตออกจากโอ่ง
คุณผู้ชมเห็นสีอะไรไหมคะ?

ดอมคุณคลักเลยอะเหมือน
มันมีอะไรบ้างเนี่ย ลองดูค่ะพาคุณผู้ชมไปแยกชิ้น
ส่วนดูนะคะว่าในโอ่งน้ำอมริตเนี่ยมีอะไรบ้าง
น้ำอมริตสูตรพระบิดาโจเซฟ
สิ่งที่พบในโอ่งคือหัวกระโหลกสัตว์

เปลือกหอยทากกะลามะพร้าวเปลือกมังคุด
เศษซากสิ่งของต่าง
อันนี้ทำตามสูตรหรือมีอะไรก็โยนใส่ลงไป
น่าจะแบบมีอะไรก็โยนใส่ลงไป

แต่แกเป็นบิดาผู้สร้างโลกเลยนะ
สร้างโลกหรือสร้างโรคเอาดีดูสภาพสิคะ
สร้างโลกด้วยน้ำอมริตอันนี้เหรอเนี่ย
โอ้ย
ใครกล้ากินคะใครกล้ากินไปก่อนเลย

น้ำอมริตมีอีกองค์หนึ่งหมอปลาไปเปิดเลย แล้วเอาลักษณะคือเป็นด้ามไม้กวาดลองเขี่ยดู
ของคุณเนี่ยไม่ได้เสียนะมันสีดำอย่างนั้นจริง สีดำนี่จังหวะที่หมอปลาเคลียร์ดูด้านบนพอจะมีความใสอยู่บ้างเล็กน้อยมากค่ะ
ด้านล่างนี่โอ้โหดำเลยค่ะ
มีอะไรบ้างคุณผู้ชมลองดูหน้าจอเองนะคะ

กะลามะพร้าวนี่กระโหลกศีรษะคนไหมคะ

นี่คุณผู้ชมทีนี้เราก็ถามกันว่าใครกล้าหรือเปล่า

ใครกล้าไปก่อนเลยไม่มีใครกล้านะคะนักข่าว
แต่ป้าท่านนี้ค่ะต้องเรียกว่าคุณยายแล้วแหละ
อายุเจ็ดสิบสองแกกล้าดื่มให้นักข่าวดู

ไม่รู้แต่ว่าคุณยายบอกว่านั่นคือน้ำอมริต
นี่คือน้ำอมริตสูตรพระบิดาโซโจเซฟ

ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ

ใช่นี่ป้าแกยกระดกเลยเอ้ย
วิธีการปฏิบัติยกสดเนี่ยไม่ใช่แบบทำทั่วไปได้นะ

วิธีการคือใช้มือซ้ายทับมือขวาใต้ขวด
ยกขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานก่อนดื่ม

แกวิ่งให้นักข่าวดูเลยนี่ไงดื่มแล้วแข็งแรงแบบนี้

อยากกินไหมนะ

มาในโลก โซ่ในโซ่ทีวี โอ้ยมันอิ่มแล้ว
จิบจิบจิบจิบ อะอะเริ่มต้น

แล้วขอพรยังไง พูดว่ายังไงขอพร อ่า แล้วก็ดื่ม เออดื่ม อ่า ขอพรให้แข็งแรง แข็ง แรงนะครับเนี่ยครับ
ดื่มเสร็จมีโยกตัวให้นักข่าวดูด้วยว่านี่คือแข็งแรง

ไปไหน อ๋อ ให้ดูให้ดูว่าแข็งแรง นึกว่าวิ่งไปอ้วก ไม่ใช่นะวิ่งโชว์เฉย นี่แหละคุณผู้ชม
หลังจากนั้นทีมข่าวแล้วก็หมอปลาตรวจสอบต่อค่ะเดินไปรอบ
ไม่ใช่มีแค่สองโอ่งนะคะนี่ค่ะ ห้าสิบโอ่ง โอ้โห
ห้าสิบโอ่งแล้วทุกโอ่งไม่มีฝาปิด ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ยุงเข้าไปวางไข่เต็มเลยอะลูกน้ำนี่โอ้โหดิ้นกันดังเงา
แต่เงาแต่เงาเลยนะคะพอไปนี่สาลาใหญ่สาลาใหญ่ตรงเนี้ย
ที่มีศพห้าศพเป็นประเด็นไปเจอโอ่งน้ำอมริต
อีกห้าโอ่ง แล้วแต่ละโอ่งนี่เกลียด โอ้นี่ทำสต๊อกไว้
เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลย เนี่ยดูค่ะ แล้วดูสิคะ โอ้โห
เข้าไปเจออีกห้าโอ่งแบบนี้แต่ละโอ่งบรรจุอะไรบ้าง
อย่าให้เล่าเลยรู้สึกขมคอเพราะฉะนั้นเราขมคอ
ค่ะ ตั้งมีอุจจาระของแต่ละคนรวมไปในนี้ด้วย
บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นคนที่ว่ามียศต่ำกว่าพระบิดานะคะ
แล้วก็คือต้องเอาฉี่ อุจจาระแล้วก็เสรดแล้วก็ขี้ไคร
แล้วก็ที่ที่ปลายเท้าเวลาเหยียบดินแล้วก็มาใส่อีกเนี้ย
อันนี้ไม่ได้มีแค่แค่พระบิดาคนเดียวนะคะ
มีศิษยานุศิษย์ที่ว่าเป็นสิทธิเอกอะค่ะ
ที่ว่าเขาบอกว่าสิทธิเอกได้ทานของพระบิดาเข้าไปแล้ว
สิ่งที่ขับออกมาก็คือเป็นของพระบิดารวมกับศิษย์เอก
ซึ่งปฏิบัติมีศิลป์นะคะมากกว่าพระพุทธเจ้า
อย่างศิลป์ของพระสงฆ์เนี่ยคือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
แต่ว่าของพระบิดาตัวนี้เป็นพันข้อซึ่งสินสูงกว่า
และอันนี้เป็นน้ำที่วิเศษมากเลยค่ะ
ดิฉันจะไม่ยอมขมคอคนเดียวเด็ดขาด
คุณผู้ชมโปรดอย่าปิดกั้นการมองเห็นไปต่อค่ะ
ความพีคเนี่ยมันอยู่ที่ถังสีขาว
ถังน้ำสีขาวขนาดสองร้อยลิตรถังนี้
ครับเพราะนี่คือหัวเชื้อค่ะ

หัวเชื้อ บรรจุขออนุญาตนะคะ
คลี่ค่ะ อุจจาระปัสสาวะเสมหะของพระปรีดา
หมักผสมเข้าไปแบบนี้นี่

ตักน้ำมนต์มานิดนึงแล้วไปผสมน้ำเอาเอง

เขาบอกว่ามีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานจะเปลี่ยนแปลงไป
แต่ละรสชาติขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคน

คุณผู้ชมหลายท่านผมเข้าใจนะว่าเอามาอ่านทำไมเนี่ย
ขยะแขยงจะอาเจียน
ถ้าเรื่องนี้สื่อไม่เปิดเผยหมอปลาไม่ไป
บอกคุณผู้ชมเฉยเชื่อไหม

ขนาดนายกรัฐมนตรียังพูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

ท่านไม่เข้าใจพวกพระบิดาอะไรเนี่ย

ทั้งน้ำเน่าทั้งอะไรต่ออะไร
ทุเรศทำไปได้อย่างไรสร้างความเสียหาย

ทำไมถึงยังมีคนเชื่ออยู่นี่ฮะ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่สื่อมวลชนจะต้องตีแผ่

ถ้ามันไปกระทบกระเทือนท่านเนี่ยนะครับต้องขออภัยจริง

แต่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมใช่ไหม
ที่เรารายงานไปว่าผู้ว่าชัยภูมิยังบอกเลยว่าต้อง
นี่ต้องขอบคุณทีมหมอปลานะที่ไปตีแผ่เรื่องนี้เนี่ย

เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะหรือคนแถวนั้น เขาเขาเข้าไม่ถึงข่าวสารหรือเปล่า

แต่สงสัยกันไหมคุณผู้ชมว่าพระบิดาโจเซฟศิษยานุสิษย์
คนที่ศรัทธาเขาเนี่ยเอารายได้มาจากไหนกัน

เขามีโรงงานทำขนม โรงงานทำปลาร้าบองฮะ

เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีการผลิตของเขาหน่อย

ซองที่บรรจุปลาร้าบองครับ
เดี๋ยวนะปลาร้าบองนี่ใช้นำอมฤต

โอ้โหพี่ปุ้ยหนักกว่าน้ำอมริต
จริงเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฮะ
นี่มันจะมีขนมอะไรหลากหลายชนิดเลยนะ
ที่เขาแพ็คไว้ครับมันจะอยู่ตรงหน้าสาราหลังใหญ่นั่นแหละ
มีปลาร้าบองแมงดากระปุกมีปลาหมึกแห้งปลาหวานถั่วทอด
นี่ปลาร้าบองเนี่ยจะฝาแดงหน่อย
เมื่อสักครู่นักข่าวเอาให้ดูนะ
แล้วก็มีขนมเยลลี่ต่างด้วยครับ

ทีนี้ครับนี่รายชื่อขนมที่เราเอาให้ดูนะทางขวามือเนี่ย
ส่วนนักข่าวเราก็พาไปดูเออเขาก็แพ็คแพ็คเหมือนเตรียมจะส่งขายอะ
อาจจะเอาไปส่งตามร้านแล้วก็ขายต่อไปโอ้โห
ชาวชัยภูมิสำรวจดีๆคุณเคยกินขนมพวกนี้หรือเปล่า

ทีนี้ครับนักข่าวเราไปเจอถังสีขาวหลายถังเลยฮะ ถังสีขาวแล้วก็มีถังน้ำเงินด้วยนะไอ
ถังน้ำเงินนี่แหละลูกศิษย์ให้ข้อมูลว่านี่แหละถังหมักปลาร้าพี่ปุ้ยกล้าดูไหม

ถังหมักปลาร้าเมื่อสักครู่นี่แหละเขาหมักปลาร้าเตรียมจะส่งขายครับ

บางส่วนเนี่ยเอาปลาร้าเหล่านี้ไปทำปลาร้าบอง
ภายใต้แบรนด์สินค้าแซ่บหลายปลาร้าบอง
เปิดฝาถังเข้าไปดูสะพรึงเลยฮะ
ภาพเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่นี่เดี๋ยวเปิดมาให้ดูนะ

หนอน หนอนแมลงวันเพียบเลยพี่เบิร์ต

แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนักข่าวบอกแทบจะใช้ชีวิตต่อไม่ได้แล้วอะ

ตัวถังหมักปลาร้าก็เต็มไปด้วยหยากไย่มีคราบสกปรก

แล้วสถานที่เก็บที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะ
มันตั้งอยู่ใกล้กับคอกวัวเลยครับ
โอ้โหนี่ไงฮะ

ขออภัยคุณผู้ชมจริงนะถ้าใครทานข้าวเช้าอยู่นะ

โอ้ยนี่ราเขียวเลยอะ
ไม่ได้โรยโนริสาหร่ายอะไรนะ

ขาวนั่นก็ราไม่ได้โรยน้ำตาลอะไรเลยฮะ

ขนมต่างถูกบรรจุใส่ถุงแพ็คเป็นพวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

เอารถกระบะมาขนขนมเหล่านี้
ไปส่งตามร้านค้าต่างในพื้นที่ใกล้เคียง
ราคาตกแผงละห้าสิบครับ
กำไรจะอยู่ที่แผงละสิบบาท

เนี่ยรถที่มาขนขนมจะไปขายต่อ

แพ็คส่งขายไปตรวจสอบอย่างละเอียด

คือไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะ
เรามาเห็นแบบนี้ก็โอ้โหมันผิดกฎหมายแน่นอนล่ะ

ปลาร้าทั้งหมดถูกเก็บใส่ถังที่

ก็สกปรกมากอยากไย่เพียบ

แล้วมันตั้งอยู่ติดกับคอกวัวคอกควายด้วย

มันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานการผลิตอาหารเลยครับ

เหลี่ยมไหนนี่ก็ผิดหมดเลยนะเนี่ย

แล้วให้มันจบซะวันนี้พรุ่งนี้
จะได้แก้ไขจะได้ป้องกันกัน

เขาบอกเขาดื่มกินกันเป็นเรื่องปกติเลยนะ

คุณลุงสมบูรณ์กำกุฎเลาะ
เป็นสาวกของพระบิดา เนี่ยฮะ ค่ะ

นี่ครับคุณลุงเล่าบอกว่า

คนไม่เคยเห็นก็จะตกใจกันไปเอง
ลุงสมบูรณ์เล่าบอกว่าน้ำในโอ่งน้ำหมักอมริตนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เป็นโอสดเทออกมานะครับคุณผู้ชมครับ
เจออะไรบ้างเจอเศษผมเจอหัวกระโหลกเจอกระดูกต่าง
นี่แหละคือโอสดชั้นดีลุงสมบูรณ์บอกกินแล้วสุขภาพดี
ลุงสมบูรณ์ดื่มน้ำอมริตนี้มาหนึ่งปีแล้วที่อัศจรรย์เลย

รสชาติของน้ำปัสสาวะเป็นอย่างที่ปุ้ยบอกเมื่อสักครู่ครับ
คุณผู้ชมครับลุงสมบูรณ์บอกว่ารสชาติของน้ำปัสสาวะของพระบิดานั้น

บางวันพระบิดาท่านทานแกงเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้รสชาติจะออกเผ็ด
บางวันออกหวาน บางวันออกเปรี้ยว ซึ่งลุงสมบูรณ์เคยถามด้วย
บิดาว่าท่านทำไมรสชาติปัสสาวะของท่านนั้นถึงไม่เหมือนกัน

พระบิดาท่านก็ชี้แจงบอกว่า พระบิดาท่านเป็นคนกำหนดรสชาติปัสสาวะด้วยตัวเอง
ว่าวันไหนจะลดอะไร แต่ไม่มีในรายงานบอกว่าที่ท่านกำหนดนั้น
ท่านได้ชิมก่อนที่จะให้ลูกศิษย์ได้ชิมหรือเปล่า

ไม่มีในรายงานไม่มี นะครับปุ้ยสนใจรสอะไรล่ะมีเผ็ดหวานเปรี้ยว ครับ
ลูกหลานเคยมาตามให้กลับบ้าน
นั้นหรือไม่อยากกลับเพราะอยู่ที่นี่แล้ว
มีความสุขอยู่เหมือนเดิม ไม่ตื่นเต้นอะไรสักอย่าง อ๋อ
เราป่วยเป็นโรคอะไรทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อะคะ อืม

ถ้าพระบิดาไปอยู่ที่อื่นคุณตาจะตามไปไหม คะ
ก็ มันก็แล้วแต่คำสั่งของท่าน
พระบิดาอยู่ที่ไหนลุงสมบูรณ์บอกว่า

แต่ถามลุงลุงรู้ไหม
ว่าตอนนี้พระบิดาอยู่ไหน

แต่รู้สึกเป็นห่วงท่านเป็นห่วงพระบิดาเหลือเกิน

ตอนที่พระบิดาอยู่ในคุกวันก่อนนะนะ

พระบิดาได้ถอดจิตครับคุณผู้ชมครับ
ถอดจิตไปเยี่ยมลูกศิษย์ทุกคน
ไปบอกว่าปุ้ยพระบิดาไม่เป็นอะไรนะ
ดอมพระบิดาอยู่ในคุกไม่ต้องห่วง

แต่พอรู้ข่าวว่าพระบิดาได้ประกันตัวก็สบายใจ
ตอนนี้ก็รอฟังคำสั่งจากพระบิดา

ไม่ให้พระบิดาถอดจิตไปบอกเลยเหรอ

หากพระบิดาถูกขับออกจากพื้นที่นี้จริง
ลุงสมบูรณ์บอกว่าเขาหรือสาวก

ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องห่วงนะ
เหล่าสาวกจะตามไปอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ

นี่คนเชื่อเขาก็เชื่อจริงนะคะ
บางคนนี่ถึงขั้นพูดลักษณะประชดประชันนะ
บางคนเรียกพระบีดาแต่ศรีธัญญาเรียกคนป่วย
แต่แนะนำนะคนที่กินไปเนี่ยไปตรวจร่างกายหน่อยดีกว่า
ด้วยความเป็นห่วงจริงถามใช่ไหมว่าพระบิดาอยู่ไหน
หลังจากที่ศาลจังหวัดภูเขียวให้ประกันตัว
หลังจากนั้นก็หายไปเลยไม่ได้ถอดจิตมาหาพวกเรา
เราก็เลยไม่รู้ก็คาดว่าน่าจะกลับบ้านที่หนองเรือที่ขอนแก่น
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปที่ตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ปรากฏว่าไปถึงเจอพระบิดาไหมไม่เจอค่ะไม่เจอแล้วเจอใครดีล่ะ
เราไปเจอกับนายบุญตันหนันลาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นพี่ชายของพระบิดาโจเซฟ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายไปไหนไปกับใคร
ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงน้องชายมากเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาหลายคน
ต้องการรับตัวไปดูแลอาจจะเป็นที่จังหวัดอุดรธานี

ส่วนศพแม่ที่เก็บไว้ที่สำนักเดี๋ยวจะรอให้เรื่องซาก่อน
แล้วจะนำศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ทีนี้อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เราคุยด้วย

ชื่อว่าคุณทองทิพย์หนันลาอายุหกสิบสองปีนะบอกว่า
ผมนี่แหละเป็นคนนำเงินไปประกันตัวพี่ชายจำนวนเงินห้าหมื่นบาท

เพราะเขามีลูกศิษย์หลายคนนะทั้งมีฐานะ
แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
ส่วนข่าวที่ออกไปเนี่ยคุณทองทิพย์บอกว่ามันเกินจริงไปมาก
ไม่มีหรอกนะไอ้การกินอุจจาระกินน้ำเหลืองศพอะไรต่างเนี่ย
แต่ยอมรับนะมีการดื่มน้ำปัสสาวะและกินขี้ใคร
ไม่เคยบังคับใครไม่เคยบังคับใคร
แต่ละคนเนี่ยกินเองตามความเชื่อของลูกศิษย์
ถามต่อว่าคุณทองทิพย์เชื่อไหม
ตัวเองก็ไม่เชื่อว่าจะมีการรักษาโรคได้ นะคะ ครับ
ฝากถึงหมอปลาด้วยความพีคอยู่ตรงนี้
ฝากถึงหมอปลาหยุดสร้างความแตกแยกในสังคมสักที
ให้ใช้หลักปรณีประนอม ให้ใช้หลักปรณีประนอม
ถ้าท่านล่องหนจริงหมายถึงพระบีดาโจเซฟเนี่ยล่องหนจริง

หมอปลาเนี่ยมันจะดมกลิ่นหาเจอไหม

เขาจินตนาการไปเยอะแยะแล้วก็นี่สร้างข่าวให้มันเชื่อมั่น
ให้มันยิ่งใหญ่รุนแรงเนี่ยทำไม
หมอปลาไม่ใช่เรื่องเอาเรื่องของการประนีประนอมเข้าไปคุยกัน

ครับทำไมชอบความรุนแรงคุยกันแบบ ประนีประนอม
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแบบคนที่เขามีหลักการมีทักษะอย่างเงี้ย
หมอปลาทำไม่เป็นเหรออันนี้อยากจะให้หมอปลาได้ไปคิดมั่งนะ
อยากจะขอหมอปลาด้วยอย่าไปทำกับคนอื่นเลยเรื่องมันเล็กๆให้มันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านล่องหนไปจริงๆแล้ว
คืนนี้มันจมูกดีจังเลยเหม็นกันทุกอย่างคนอื่นเขาไม่เหม็นเหม็นคนเดียว คุณทองทิพย์น้องชายของพระบิดาโจเซฟฝากสารไปถึงหมอปลาสารนั้นถึงหมอปลา
แล้วหมอปลาโต้กลับว่ายังไง ฟังจากเจ้า ตัวค่ะ งมงายงมงายก็หมายถึงโง่เขลานะเออเขาให้ข่าวกัน เขาให้ข่าวออกไป
ว่าน้องชายพระบิดาเนี่ย น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับหมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แค่สงสัย แต่บอกก่อนว่าหมอปลาไม่ใช่หมาเลยจมูกไม่ดี แต่สายข่าวของหมอปลาดี ถ้าสายข่าวไม่ดี
รองว่าตอนนี้พระบิดาก็ไม่รู้ว่าจะหลอกคนอีกเท่าไหร่ย้ำนะครับหมอปลาไม่สามารถใช้จมูกดมได้

วันนี้พระบิดาอาจจะเสวยสุขอยู่ตรงนี้ก็ได้
แต่วันนี้หมอปลาอุตส่าห์มารอ
ถ้าพระบิดาแน่จริงมาดิครับ
โอ้โหดูการจิกปากจิกคำ
แล้วท้าทายไปด้วยนะว่าถ้าพระบิดาแน่จริงมาเจอสิ
เออทำไมต้องหายทำไมต้องล่องหน
ทีนี้คุณผู้ชมสิทธิ์ของพระบิดาโจเซฟล่ะคะ

ตอนนี้รู้สึกปลิดปลิวเคว้งคว้างมากเลยค่ะ

พวกเรานะฮะเห็นบอกว่าบางคนเนี่ย
ยอยขนของออกจากสำนักกลับภูมิลำเนา

แต่ส่วนใหญ่ก็แสดงความเป็นห่วงไปยังเจ้าสำนักนะคะ

บางคนบอกว่าถ้ารู้ว่าพระบิดาอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวจะตามไปอยู่ด้วยทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลย
โอ้โห โอ้โหเขารักของเขาจริงเนอะ

ที่เรานำเสนอไปเนี่ยนะคุณผู้ชมร้อนถึงนายกเลย

ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

แต่ว่าที่ผมสงสารคือบรรดาผู้ผลิตปลาร้าบอง ข้าวเกรียบ ปลาหมึก อืม

เพราะตอนนี้พอคนเห็นข่าวนี้ระแวงแล้ว
ที่อยู่ในมือเราที่อยู่ในบ้านเราใช่ไหม
มาจากโรงงานสำนักพระบิดาหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อยู่บึงกาฬ อยู่บึงกาฬมันส่งมาบ่มาบ่มาคือกันนี่เลย

แก้วพระบิดานี่ โอ้ย

ผมจะได้บ่กินนี่กูระแวงคักเดี๋ยวนี้เนี่ย
มากาจ้าหมอดแก้วพี่น้อง

สามีภรรยาคู่นี้ไม่กล้ากินเลยครับ
แม้ว่าจะตักไปบ้างแล้วเหมือนกันนะ

ผู้หญิงคนหนึ่งอัดคลิปถามความเห็นชาว
ว่าไอ้ข้าวเกลียบที่เธอมีอยู่เนี่ยนะใช่ข้าวเกลียบพระ
บิดาหรือไม่ครับ ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มี
ใครแทนที่เธอได้ เลย หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากหา เธอจะ ทำไมเขาใช้
พระบิดาแหละ เพราะเจ้าของคลิปบอกว่าไอ้ เฮ้ยจริงเหรอ
ข้าวเกลียบเนี้ยพี่เขยเขาหวังดีครับ ส่งตรงมาจากชัยภูมิ โอ้โห

แหล่งกำเนิดของข้าวเกลียบพระบิดาเลย

เดี๋ยวร้านขายข้าวเกลียบผลิตข้าวเกลียบในชายภูมิ

อันนี้คือเป็นของบ้านนี้เขาซื้อมานะ

แต่ชาวเน็ตบอกเฮ้ยมันดูคล้ายมากเลยนะ
แล้วพี่เขยไม่ได้ส่งมาพวงเดียวส่งมาสิบพวง
กินได้กินดีกินกันทั้งบ้าน
เด็กวัยรุ่นคนแก่ก็กินกันหมดไม่เว้นเลย

เขาบอกว่าเป็นห่อสุดท้ายแล้วครับ

ตกถึงท้องแล้วมั้งเนี่ย ไหนไหนก็ไหนแล้วไงเอาไปเถอะอีกถุงเดียว
แล้วเขาอยากถามแค่ว่าใครเป็นคนรับมาขายเนี่ยพวกคนบาป
แต่โอเคครับยังสบายใจได้อ่านจากในคอมเมนต์
เขาบอกว่าทอดด้วยน้ำเหลืองบริสุทธิ์

เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของคลิปครับ

นี่ของพระบิดาจะทางซ้าย
ของชาวเน็ตที่ได้มาอยู่ทางขวา

คิดว่าใช่ไหมอะ ดูดูตัวหนังสือที่เขียนอยู่คุณผู้ชมฮะ คิดว่าใช่ไหมอะ
ฟ้อนเดียวกันเลยอะ ดูจากโลโก้แล้ว อืม เออ
วัดเดียวกันด้วยอะ มันคิดเป็นอื่นไปไม่ได้อะ ครับ
นอกจากว่าใช่เลยครับคิด เอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ ค่ะ
มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้แทนใจหลายคนที่ติดตามข่าวพระบิดาครับ
เขาจะว่ายังไงฟังจากปาก
ผู้หญิงคนนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่าโอ๊ยเป็นโน้มน้าว
ชาวบ้านเขาได้ยังไงให้มากินพวกนี้เนี่ยน้ำอมริตกินขี้ใคร
ปัสสาวะเนี่ย เขาเห็นเขายังขมคอเลย
ชาวเน็ตบางคนบอกเออแต่ติดตามข่าวนี้มีข้อดีอย่าง
น้ำหนักลดนะฮะ บางคนน้ำหนักลดไปสามกิโลเพราะไม่กล้ากินข้าวนะ
นอกจากนี้ครับลัทธิประหลาดพระบิดาเนี่ยยังถูกพูดถึงในการประชุมครมด้วย เออ โอ้โห
อังคารที่ผ่านมาประชุมคอรมอลนะเป็นรายงานข่าวจากธรรมเนียบครับ
ในการประชุมคอรมอพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พูดกลางวงเลยบอกว่าผมไม่เข้าใจพวกพระบิดาอะไรเนี่ย
ที่เอาอะไรไปให้กินกันทั้งน้ำเน่าทั้งอะไรต่ออะไร
ท่านนายกใช้คำว่าทุเรศทำไปได้ยังไงสร้างความเสียหาย
ไม่เข้าใจว่าทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมยังมีคนเชื่ออยู่
จากนั้นครับ ท่านรองอนุทินชาญวิรากูลและรัฐมนตรีสาธารณสุข
ท่านก็ตอบนายกแบบติดตลกว่าชาวบ้านเรียกพระบิดา
แต่ศรีธัญญาเรียกว่าคนไข้ครับในวงคอรมอก็
หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยนะอันนี้จากรายงานนักข่าวนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมครับ สินค้าที่ต้องออกมาติดติด
เสื้อก็ออกมาครับ พระบิดาอยากไปสวรรค์ต้องทำยังไง
เขาเขียนเลยนะครับให้ตามนั้นฮะ ดูดูคลิปหน่อยดีกว่า
นี่แหละครับอยากไปสวรรค์ให้ทำอย่างไรได้คำตอบแล้วบนเสื้อนี้นะฮะ

ผลิตเป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับ ร้านเสื้อเฮียทำเสื้อยืดขายทางออนไลน์ครับ
ไวจริง ๆผมว่าราคาก็โอเคอยู่นะ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่ขนาดเสื้อ ขายแพงไหมพี่เบิร์ต ไม่ซื้อ
ทำไมอะ เอ้ยเนี่ยเขากำลังเป็นที่ต้องการนะครับนอกจากนี้ยังมีเห็นไหมมีเสื้อล้อเลียนอดีตพระกาโตะนะครับ ซื้อไปก็ขมคอเลย
พระบิดาส่วนการสกรีนข้อความว่าฉันเกิดในยุคพระมีเมียคนรับประทานขี้เนี่ยนะครับ
ผมขอโทษผมผมอ่านเนี่ยตามตามที่เขาเขียนตามตามที่เขาผลิตใครอยากใส่เสื้อแล้วขมคอแบบนี้นะครับก็อ้าวลองดูถ้าใครชอบนะ
นะฮะ นึกถึงเพลงนี้เลยอะ ประเทศกูมี